เดี๋ยวจะพาไปกินกันให้อิ่มน้ำสำราญ
ที่แรกที่ผมจะพาไปไม่ต้องไปที่ไหน

เขาบอกว่าเหมาะมากเลย

ไปให้อาหารปลาปล่อยนกปล่อยปลานะครับ
ร้านนี้อยู่ในวัดโพธิญาณครับ

เดี๋ยวไปสวัสดีกับเจ้าของร้าน

ที่เขาทำงานอยู่ที่นี่กันครับ

ยินดีต้อนรับค่ะ
สวัสดีครับ

ก็ใกล้เคียงจะหนึ่งร้อย

ที่กำลังจะบอกคือความแข็งแรงอายุอนานเนี่ย

อุปสรรคในการทำอาหารของพวกเธอเลยนะครับ

ประสบการณ์ในการทำอาหารก็มากไงรสชาติก็จะอร่อย
ก็ร่วมแรงร่วมใจกันเป็นแม่ครัวจิตอาสาในวัดโพธิญาณครับ
มาขายข้าวแกงแบบไม่เอากำไร
ก็ให้ประชาชนนะครับได้รับประทานของดี
จนเกิดเป็นร้านข้าวแกงที่ชาวบ้านเขาเรียกกันติดปากว่า
ข้าวแกงสามสามสามปี

แต่ผู้สื่อข่าวของเราพอไปเห็นพนักงานร้านที่ผัดไปผัดมา

ใช่เหรอมันใช่สามร้อยสามสิบสามปีหรือเปล่า
เอานับกันดูดีว่ากี่ปีกันแน่

ค่ะ เจ็ดสิบสองค่ะ

แปดสิบหกค่ะ เจ็ดสิบสาม

ร้อยเจ็ดสิบสาม ปีค่ะ

เลขที่ออกนะครับ
เห็นไหมต้องมาเช็คต้องมาเช็คให้ดีว่ารวมแล้วเท่าไหร่ ไม่ทัน

เจ็ดร้อยนะ อายุอนาของคนทำนี่บ่งบอกเลยว่าร้านนี้อร่อยแน่

ทำอาหารของแต่ละคนนี่สุดยอดเลย
เจ้าของไอเดียที่ว่านี้ไม่ใช่ใครนะครับ
นั่นก็คือเจ้าอาวาสวัดโพธิญานั่นเอง

ได้มีงานทำกว่านอนเหงาอยู่ที่บ้านเฉยแหละครับ
ครั้งแรกเลยก็คือต้องการสงเคราะห์ให้

ได้มีอาหารทาน ยี่สิบ บาทก็อิ่มได้
เริ่มต้นครั้งแรกเลยก็รวมกลุ่มกันได้ประมาณ เจ็ดแปด คน
สำหรับผู้สูงอายุที่เต็มใจมาช่วยในเบื้องต้น
เพราะไม่มีค่าตอบแทนนะก็มาด้วยใจ
คือมีจิตอาสาเพื่อให้โยมได้มีงานทำ
แล้วก็ไม่เหงาแล้วก็ได้สงเคราะห์
แก่ผู้ที่มีรายได้น้อยด้วย

บางคนไม่มีให้ก็ไม่เป็นไรก็ให้ทานฟรีได้นะ
นี่บางคนไม่มีให้ทานฟรีได้เลย
แม่ครัวแต่ละคนถือว่าเป็นหัวเรือใหญ่ในการทำกับข้าว
แล้วก็เมนูอาหารที่ทำหลากหลายรายการนะครับ
เปลี่ยนไปแต่ละวันมีทั้งแกงหน่อไม้ผัดเปรี้ยวหวาน
สับปะรดชิ้นโตข้างเต็มคำเลยล่ะจะบอกให้
จั๊บก็มีนะแล้วก็โอ้โหหน้าตานี่น่ารับประทานทั้งนั้นเลยนะครับ
นี่ก๋วยจั๊บเป็นยังไงแล้ว
แล้วเขาบอกเลยนะครับว่าเด็ดมากก็คือน้ำพริกกะปิ
โอ้มีเหมือนกันนี่เห็นไหมจิ้มกับผักที่ต้มลวกมาแบบพอดีนะ
โอ้โหเมนูนี้อร่อยจริงแล้วก็รสชาติโดนใจแล้ว
ราคายังโดนกระเป๋า

เพราะว่าราคาจานละยี่สิบบาทเท่านั้น

ถูกต้องเอากล้วยไปทานได้ด้วยฟรีครับแจกให้
เป็นยังไงล่ะใครนะครับจะไปทานร้านนี้ก็เงินนะครับ

นี่แหละครับทางวัดนะครับก็จะนำมาบูรณพัฒนาศาสนสถานภายในวัดโพธิญาณ
แล้วก็เก็บเอาไว้เป็นกองทุนเพื่อซื้อข้าวสารอาหารแห้ง
ซื้อทำไมซื้อไปแจกจ่ายให้กับผู้สูงอายุ

โอ้โหร้านนี้นี่อิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญ
คุณยายมาที่นี่ทุกวันค่ะ
งานหลักของคุณยายก็คือช่วยทำอาหาร
คนเตรียมผักเตรียมของปรุงบ้าง
ช่วยกันแต่ละคนก็มีความถนัดไม่เหมือนกันค่ะ

อยู่บ้านก็เหงามาวัดสนุก
ได้ทำอาหารอร่อยให้ประชาชนทานด้วยค่ะ
โอ้โหผมบอกเลยว่าไอเดียของวัดโพธิญานี่สุดยอด
เพราะว่าเป็นการรวบรวมเอาผู้สูงอายุนะครับเข้ามารวมตัวกันอยู่ที่วัด

เหงาทำอาหารกันเมาส์มอยกันไป

บอกแล้วว่ายิ่งเยอะยิ่งเลอะประสบการณ์
มีประสบการณ์จริงแล้วที่สำคัญลูกค้าเยอะด้วย
เขาไปกันติดอกติดใจในรสชาติ
ที่สำคัญได้ร่วมกันทำบุญด้วยกับทางวัดนะครับ